กลับเรียนท่านประธาน รัฐสภาด้วยความเคารพครับผม
นะสมาชิกรัฐสภา
ก็ดีแล้ว ครับ ครับผม ท่านประธานครับ ผมจะอภิปราย ร่างรัฐธรรมนูญ ญัตติที่เจ็ด
ร่างรัฐธรรมนูลที่เรียกว่าฉบับไอลอ หรือเรียกว่า
ฉบับประชาชนส่วนหนึ่ง ผมเรียนท่านประธานว่า
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นฉบับที่คุกคามสมาชิกรัฐสภา
เป็นฉบับที่มีเนื้อหาสาระที่น่ากลัว เป็นฉบับที่มีหลักการ สิบเอ็ด ข้อ
เหตุผลสิบข้อ มากมาย แล้วผู้ชี้แจง
ก็ชี้แจงแต่เพียงว่ารับไปก่อนเถอะ ในหลักการวาระที่หนึ่งรับไปก่อน
แล้วถ้ามีอะไรก็มาแปรยติร่วมกัน เพียงเท่านี้ไม่พอท่านประธาน
ท่านประธานครับ มีวาระที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นวาระที่สำคัญ
ที่ซ่อนอยู่แล้วก็ไม่ได้พูดกันมากนัก ก็คือในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นสสร.
ในร่างฉบับไอลอ ท่านประธานนะผมขอพูดสองมาตราเท่านั้นเอง
ในมาตราที่ สองหกหนึ่งทับสาม ระบุว่าบุคคลผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
หนึ่งมีสัญชาติไทย สองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในประเทศไทย
มีเท่านี้ท่านท่านประธาน ไม่ได้กำหนดเรื่องอายุ
ไม่ได้กำหนดเรื่องอื่นใดที่เป็นลักษณะสำคัญ
ท่านประธานครับ การที่ไม่กำหนดเรื่องอายุเนี่ย

ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เริ่มเข้าสู่สิทธิอันยิ่งใหญ่ได้

อีกเจ็ดปีต่อมา เขาไปสู่สิทธิที่ยิ่งใหญ่
คืออายุยี่สิบห้าปีมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
แต่สองหกหนึ่งทับสามของไอลอนี้ ไม่จำกัดอายุ
อาจจะได้เด็กๆอายุสักสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบสิบแปดขวบ
มาสมัครเป็นสสรก็ได้
แล้วถ้าเผื่อจับพัดจับผู
ไปได้เด็กๆที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กเลว
แต่ว่าเด็กถูกชักจูงให้กระทำบางอย่างที่เราเห็นแล้ว

เด็กบางคนนั้นดูท่าทางจะเป็นเด็กดีฮะ

ยก ป้ายคำหยาบคาย ยกป้ายแสดงอวัยวะเพศ
ยกป้ายแสดงท่าร่วมเพศ
เด็กเหล่านี้นะครับน่าสงสารน่าเห็นใจ
แต่การถูกชักจุงหล่อหลอมมาอย่างนี้
ถ้าเด็กเหล่านี้ไปเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในฉบับของไอลอว์
ท่านประธานลองคิดดูสิครับว่า เขาจะร่างรัฐธรรมนูญ
ในการขุดลากเง่าวัฒนธรรมอันดีงามของเราเนี่ย
เสียหายยับเยินขนาดไหน
เรื่องนี้น่า น่ากลัวท่านประธานนะ
ที่จริงก็มีเรื่องน่ากลัวหลายอย่างแต่ว่ามีหลายเพื่อนสมาชิกหลายคนพูดไปแล้ว
ผมก็พูดเรื่องน่ากลัวเรื่องนี้อย่าง
ในอีกมาตราหนึ่งครับท่านประธานฮะ
มาตราสองหกหนึ่งทับสี่
บุคคลซึ่งมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ได้แก่บุคคลซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้
วงเล็บหนึ่งเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา
เก้าสิบแปดวงเล็บหก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า และสิบหก
วงเล็บสองเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือข้าราชการการเมือง

แต่ถ้า วิเคราะห์ลึกลงไปถึงคุณสมบัติเหล่านี้จะพบว่า มาตรานี้ไม่ห้าม บุคคลดังต่อไปนี้สมัครเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในร่างของไอลอ
บุคคลที่ไม่ต้องห้ามก็คือบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุก
บุคคลที่ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง
บุคคลที่ติดยาเสพติดบุคคลล้มละลาย
และผู้ถือหุ้นสื่อ
ท่านประธานครับ ความน่ากลัวก็คือ
ร่างของไอลอนี้ ซ่อนอะไรไว้เพื่อต้องการให้ใคร ที่ต้องห้ามเหล่านี้เนี่ย
เข้ามาเป็นสมาชิกสภาสสรหรือเปล่า
ที่จริงผมก็ดีใจนะที่พยายาม
รัฐธรรมนูญฉบับร่างไอลอเนี่ยนะฮะ
พยายามจะพูดถึงประชาชนให้เป็นตัวตั้ง
แต่ก็เป็นประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่าความที่ออกข้อ กำหนด
ออกหลักการและเหตุผลมากมาย
ซึ่งท่านประธานก็ทราบดีเช่นเดียวกับผมว่า
หลักการเมื่อกำหนดไปแล้วก็แก้ไขไม่ได้
ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรมากมาย
ตามมานะครับ

เราพูดถึงอำนาจของประชาชนเนี่ย

อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
แต่ถ้าอำนาจนั้นได้มาด้วยการข่มขู่คุกคาม

ใครบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มาใช้อำนาจย่อมไม่ถูกต้อง

ผู้มาชี้แจงได้พูดถึงความหวังความฝัน

ท่านพูดว่าการขโมยความหวังเป็นบาป
แต่ผมจะพูดต่อจากท่านว่า

มุ่งหมายให้คนไม่ดีมาปกครองบ้านเมือง

ท่านผู้ชี้แจงสักนิดหนึ่งว่า ท่านรู้จักท่านพุทธทาสภิกขุไหมครับ
ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลสำคัญระดับโลก
ได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก เป็นคนไทยคนที่สิบแปด
ท่านพุทธทาสบอกว่า ประชาธิปไตยต้องยึดถือประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
ไม่ใช่ยึดถือเสียงของคนส่วนใหญ่ และประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
นั้นต้องเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนด้วย ท่านพูดท่านสอนต่อไปว่า ประชาธิปไตยที่ไร้ศีลธรรมนั้นเลวยิ่งกว่าระบอบการปกครองใดๆทั้งสิ้นอีก ท่านผู้ชี้แจง ท่านลองคิดย้อนไปให้ดีๆวิเคราะห์ให้ดีๆ
การที่ท่านกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็น
สสรในร่างของไอลอนั้น เป็นเรื่องที่น่ากลัว
เพื่อนสมาชิกหลายคนพูดถึงความน่ากลัว
จากการที่ท่านองค์กรของท่านไปรับเงินช่วยจากต่างประเทศ
ผมจะบอกท่านด้วยว่าเขานินทาท่านว่า
องค์กรของท่านนั้นไม่เคยเปิดเผยรายงานการประชุม
องค์กรของท่านนั้น มีการตรวจสอบบัญชีไหม
เดี๋ยวท่านตอบผมด้วยนะครับว่าท่านพร้อมจะให้
สมาคมผู้ตรวจสอบบัญชีแห่งประเทศไทยเข้าตรวจสอบบัญชีของท่านไหม
แล้วช่วยมาบอกพวกเราด้วยนะครับว่าท่านโปร่งใสไหม
มีอะไรครอบงำไหม ท่านให้ชาวต่างชาตินั้นมาครอบงำ
ชี้นำอะไรท่านได้บ้างหรือเปล่า
แล้วท่านระบุให้ผู้ถือหุ้นสื่อก็สมัครได้
ท่านต้องการจะให้เจ้าของกิจการที่เป็นเจ้าของสื่อ
ครอบงำพี่น้องประชาชนผมด้วยหรือเปล่า

ท่านประธานครับ ถ้าจะอ้างประชาชนในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ต้องอ้างประชาชนส่วนหนึ่ง ไม่ใช่คำว่าประชาชนเพียวๆ
แล้วถ้าท่านเป็นไอลอ ท่านต้องคำนึงถึงว่าท่านเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอ
ท่านประธานฮะเรื่องคุณสมบัติ เรื่องสาระสำคัญที่จะต้องมาเป็นสสรในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
น่าสะพึงกลัวไม่แพ้ในประเด็นอื่นอื่น
ผมขอฝากท่านผู้มาชี้แจงให้ช่วยชี้แจงด้วยขอขอบพระคุณท่านประธานครับ